ครับมาฟังผลการให้คะแนนมวยคู่เอกครับ กรรมการชนทีอุสมาดี ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์และอนันต์เมฆสวรรค์มีความเห็นเหมือนกันนะ

อาวุธยังเดินสายรับอาชีพอยู่เลยนะ

ไม่เชื่อไปติดตามบนเวทีครับ

ดอนตะโก วอมวยไทยศึกษาจอมบึง

วัฒน์ครับ คู่ที่ห้าครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์

ดอนตะโกวอมวยไทยศึกษาจอมบึง

จะเป็นชื่อตำบลอำเภออะไรอย่างหนึ่งนะ สมัยก่อน
ก็มีเป๊ปซี่สอสกุลพันธ์นะโค ล่าเล็กสอธนิกุลนะ เครื่องดื่มนี่มีหมดเอาลูกอมโอโล่งโอเล่มีหมดอะ อืมโอกาสนับน็อกก็มีผู้ชี้ขาด เออ ดุดัน ดุดัน นี่ก็มวยใหญ่อีกคู่หนึ่งนะ
มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนด นี่เป็นการถ่ายทอด เป็นไปได้
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันน่าจะถ้าไม่ไม่น็อก
น่าจะเป็นคู่สุดท้ายนะ แต่ในเวทีเรายังมีอีกคู่นะ
ยังมีคู่แต่ว่าวันเสาร์หน้านี่โอ้โหมาดูอีรถอีรถน้องรถน้องรถ
ในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์แล้วมาดู เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
มาอีกแล้วนะสามชัยวิเศษสุขไก่ย่างสามชัยอุบลนะ

ก็เหนือธรณีเจอกับเพชรพิฆาตกกันบุตร
แล้วก็มีปานเพชรใส่กับสกัดเพชรของวิทยาเขาที่จัดรายการใหญ่วันที่สาม
แล้วก็มีพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพับกับฉมวกเพชรเกียรติวิสุทธิ์นี่ของวิทยาอีกคนหนึ่ง อืม

โคล่าสิทธิ์ชาญสิงห์ อืมอืม
ต้องระวังครับลูกแบบนี้แม่จังหวะ
ตามน้ำไปนี่ขาดท่อนเลยนะครับ
ลำหักลำโค่นใช้ได้เลยนะครับแดง

น้ำเงินบางกว่านะครับดอนตะโก
ลายนี้มารู้สึกว่าไอ้หนังสือพิมพ์ ไปทุกเต็มตัวเลยนะ ทุกฉบับอะ

มาหมดนี่คือไอ้เจ้าโคล่า
ข้างหลังนี่เป็นแฟนพิเศษโลโซเลยนะ

เลย ไปโยกไปขยับไปขยับมาหมัดขวารุ่นใหญ่คู่หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์อันตรายอะ
ดู เกม มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เป หมอรอทำงานได้เลยวันนี้นับน็อก ได้นะ คู่นี้ อืม
น้ำเงินอาจจะเพลียวเพลียวกว่านะครับเล็กกว่าแต่ดูเพลียวกว่า
แดงดูเจ้าเนื้อนิดๆโคล่าสิทธิ์ชันสิงห์

คู่นี้โอกาสไม่ครบยกก็เป็นไปได้นะครับ
ถ้าออกอาวุธแบบนี้หมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่ที่ห้าเรานะครับผ่านไปแล้วครับยกแรก
เป็นไงยกแรกพี่ ดูโคล่าซ่าไม่ซ่าดู
ลายพอยต์เต็มตัวเลยครับ

จะแพ้ความหล่อบังร้อนหรือเปล่าครับ

น้ำเงินดอนตะโกวอมวยไทยศึกษาจอมบึง
ขยับขยับจะออกแข้งอยู่เหมือนกันนะครับ

คู่ที่

คู่นี้สุดท้ายแล้วก็ต้องจบด้วยวงในแล้วครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะ ใครจะยุบ
เจ้าไวไฟ เหนือหมดนะไวไฟกินทุกอย่าง

ก็เรียกว่าความพร้อมการเตรียมตัวเป็นรอง
สภาพร่างกายสู้ไอ้เจ้าคมอาวุธไม่ได้

ชกไปชกมาหมดไปเฉยเลย
โอ้โห ลูกนี้เสียงดังฟังชัดเลยนะแม่ โอ้โห
ถ้าศีรษะฟาดเข้าไปทวินแอคชั่นสองแรงบวกน็อกเลย

ใครดีใครอยู่เลยครับแบบนี้

น่าจะเป็นคู่สนุกอีกคู่นึงนะคุณผู้ชม

ลุ้นสนุกเลยนะถีบลูกนี้ถีบหน้าขาแรงนะ
ลายพอยไปหมดนะครับไอ้เจ้าโคล่า

เออมันต้องมีสิมันต้องมีของดีในตัวสิ
ขยับเดินตลอด
งัดแม่ทำท่าจะงัดไม่ทัน
อย่างนี้ไม่รู้ตำรานี้ไม่เคยเจอ
ไม่รู้มาจากไหนสำนักไหนก็ไม่รู้ตวัดเลยอะลูกเนี่ย วงใน
วงในอย่างนี้เขาเรียกว่าเด้งตีเด้งตี ตอดไปเรื่อย ฝ่ายแดงโค
ล่าฝ่ายน้ำเงินดอนตะโก แดงเห็นอย่างนี้ก็เหนียวหนึบเหมือนกันนะ
ชกเยอะชกเยอะประสบการณ์
ไม่ต้องห่วง หาเหลี่ยมกันเหลี่ยมไปเรื่อย

ฟันด้วยศอกขวาโอ้โหศอกนี้อันตรายเหลือ เกิน ทั้ง ตัว

แยก

ท่าจะยุ่งแล้วทำท่าจะยุ่ง แตกด้วย ตกใจหรือเปล่าน้ำเงิน
ดอนตะโกหมดยกที่สอง ครับมวยคู่ที่ห้าเราผ่านนะครับสองยกครับโอ้โหทางด้านโคล่าเกี่ยวขาได้ครับ เตะตัดล่างครับ
โกล้มลงไปนอนตะโกขึ้นมาครับต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าเต็มหน้าเลยโอ้ชวนแรกเลยครับ มีแผลแตกแล้วครับ โอ้นี่ต่อสับศอกเข้าไปครับ ทางโคล่า

นัดหน้าอย่าลืมนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ ยี่สิบเก้า เมษายน.
อำลานะครับไม่ขออะไรมากครับขอให้มากันแน่นเวที และขอเรตติ้งสักสามครับ ได้ครับ
ช่วยช่วยกันหน่อยนะ โอ้โหเอาแล้วครับ ใส่กันหน้าดูเลยนะครับมวยคู่นี้ตามต่อบนเวทีครับ โอ้นี่เลือดไม่หยุดเลยครับ
เลยนะครับดอนตะโก ยกสองโดนสาก
โดนศอกจามเข้าไปครับบริเวณหน้าผาก แตกเลย โดนศอกเข้าไปอีกแล้วเน้นแล้วตอนนี้
โชว์เก๋าเลยครับโคล่าสงสัยจะซ่าจริงนะวันนี้
มีปาดหน้า มีลูกแปลกๆนะแม่ไม้มวยไทยแปลกๆนะโคล่านี่นะ
เป็นจอมยุทธไร้ตำราเหมือนกันนะ ประเภท ไม่รู้จะออกอะไรโชคยากนะเนี่ย นี่
ตำราเขาบอกว่าไหนช่วยออกตำราให้เจ้าโคราชออกไม่ถูกไม่ถูก
ไม่รู้แม่ไม้อะไรนะ เอาเอา เออมันจอมยุทธไร้ตำราเหมือนกันนะ
กอดกอดนิ่งหมดหรือเปล่า ถ้ากอดแล้วไม่ตีแสดงว่าหมดนะ เออ
ดูเขาอ่านกันออกนะโคล่า มาแต่ว่าแกนิ่งดีเหลือเกินนะ อืม
นิ่งเพราะหมดหรือเปล่าเออเอารอถีบทำลายจังหวะ
มาหมัดเข่าเบียดแล้ว เลือดติดแก้มเลยพลิกเหลี่ยม
มันต้องเน้นในอย่างเดียวแล้วดอนตะโกเนี่ยต้องเข้าในชนให้ได้กะเอายุบเลยอะ
มันต้องอย่างนั้นแหละนะ เออต้องชนเข้าไป
ต่อยท้องต่อยท้องถีบทำลายจังหวะ
ต่อยท้องแดงมีสิทธิ์จุกได้นะ
นิ่งทำแบบเนียนหรือเปล่า เราก็รู้มันเก๋าเกม
มทีมงานสั่ง เดินแต่มัน ไม่เดินแล้ว นิ่งๆ ไง
เออออกเนียนๆ มันไม่เดินแล้วโคล่า
เป็นทางด้านดอนตะโกเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาแล้วหมัดขวาต่อย
ออกอีกสองแข้งก็รู้พี่ป่าหมดไม่หมด
เออ ดันยังดันยังยังเก๋าเกมอยู่
แข้งขวาเตะถูกโต้คืนติดบัง
ดอนตะโกต้องเน้นนะต้องขยันให้มากกว่านี้นี่เกี่ยวอีกแล้วไปเจอเก๋าอะ
อยู่กับเชือกนี่ชกเก่งเลยนะแดงเนี่ย
นี่ไหม พลิกเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมเจอ แข้งขวาบ้าง นี่ไง อืม

เขารออย่างเดียวกะว่าแดงหมดไม่หมดแดงหมดไม่หมดอย่างเดียว
น้ำเงินเดินไม่สุดนะ
ดอนตะโกใช่ไหมความเก๋าเอ อกรรมการกรร่ มการ เนี่ยแน
ไม่เป็นไรไม่ได้ ตั้งใจ ขอโทษแล้วขอโทษแล้ว ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่า
ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ขามันไปก่อน
ยังยังยังยังไม่เป็นไร อ่า ยังง้างไว้ทันนะ
เดินอย่างนี้แม่โคล่าไม่หมดนะไม่เหนื่อย
ออกอาวุธมานี่โคล่านี่เห็นหมดเลย
ออกตีนขวาถีบขวายันนี่มีโดดเตะอีกต่างหาก
จอมยุทธไร้ตำราเลยนะครับหมดยกที่สาม
มวยคู่ที่ห้าเรานี่ครับ ผ่านมาแล้วครับสามยกนี้

บนเวทีมาแล้วครับตามต่อเลย จังหวะที่แดงโคล่าสิทธิ์ชันสิงห์ออกอาวุธก็ถือว่าน่ารักนะครับคือไม่รู้แม่ไม้ลูกไม้แบบไหนนะครับนึกอยากจะออกออกเลยครับเป็นมวยชกยากทำให้คู่ต่อสู้นี่เดาสถานการณ์ยากเลย รอจังหวะประสานแข้งดอนตะโกนี่ต้องจี้ติดในให้ได้ครับถ้าอยู่ข้างนอก
มีค้ำเนี่ยเดี๋ยวมีลูกหักด้วยนะแดงเนี่ย เก่งขารับเนี่ย
อนตะโก วอร์มวยไทยศึกษาจอมบึง
เกี่ยวแล้วคืนแข้งขวาเตะแล้วคาแน่นเลยครับแข้งนี้
แดงดูเหมือนจะหน่อมแน้มเหมือนจะอ้อนแอ้นอ้อนแอ้นเหมือนจะมวยลงพุงนะ
แต่เหลี่ยมตัวเหลี่ยมมวยนี่ถือว่าใช้ได้

เนี่ยจังหวะจะลูดมาไม่รู้อาวุธลูกไหนเลยครับแก้ยากด้วย

เปิดเกมครับดอนตะโกช้าไม่ได้

เหลี่ยมตีเอาเหลี่ยมไม่ได้ตีเอาแรงนะครับลูกนี้

มีเสียงเชียร์อยู่นะครับดอนตะโก

ถ้าเดินเสียงเชียร์ยังมีถ้าไม่เดินนี่เสียงเชียร์หมดเลย
แดงนิ่งแบบนี้ทำท่าจะไม่ดีเหมือนกันนะ
เรียกว่าทำท่าปากเขียวเป็นไก่ต้มแล้วครับ
เก๋าได้เก๋าไปนะครับถ้าหมดมาน้ำเงินแซงทันที
บนเวทีสงสัยวันนี้มีมีสายไฟอะไรอยู่หรือเปล่า

ช็อตกันหลายคู่เลยนะ
นี่ไง กบเสียงเฮไปอีกนิดหนึ่งได้เหลี่ยมอะ
ออกลีลาออกลีลาแต่หมดอาศัยออกลีลานะ

เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นอกนอกเวทีเหลี่ยมเยอะไม่ดี

ขยับเดินเดินให้ไวเดินตะโก้

หมดด้วยกันหมดด้วยกัน

ปลายยกปลายยกที่สี่ของมวยคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ซ้ายคอยยับดันออกมาดันออกมา
เดินเอาไว้โดด โอ้โห
ผิดจังหวะดิจะโดนเขาลอยไปโดนเขาดัก

ก็ถือว่ามีประสบการณ์สูงมากนะไอ้เจ้าโค ล่าเนี่ย อืม
ชก

สัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับนัดอำลาครับ

คู่เอกนำรายการน้องรถบ้านเจริญศุกร์

พบกับเพชรพิฆาตกกันบุตรครับ

นัดหน้าขอเต็มสนามเลยนะครับ

คำขอร้องจากผู้ชายชื่อเอกชุมพร

สม เดี๋ยวเจอกันครับสัปดาห์หน้านะครับ

ที่ห้ายกสุดท้าย

ดอนโตโก ลูกหนักอะแน่

ประสบการณ์นะประสบการณ์ ขาอ่อน

โอ้โห คุมหมดแล้ว

เก๋าเกมเก๋ามันมีสองอย่างนะ มันมีเก๋าเก๋าเกมกับเก๋าเจ๊งนะ

ออกล่อหลอกเลยนะครับไอ้เจ้าโคล่า

มีเสียวเป็นระยะมีเสียวเป็นพัก

สงครามยังไม่เลิกจะท้อไม่ได้นะนะ ดอนตะโก
นี่โคล่าบอกชนะวันนี้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวสักเพิ่มอีกหน่อย

บริเวณใต้ตรงเอวตรงเอวยังเหลือยังเหลือ

วันที่สามนะปืนกลกุมารดอ
ทักษิณเล็กกับยอดพนมรุ้ง พลอยวิทยา
กับลูกนิมิตรไอ้เจ้าทวนกับช่อฟ้าและสุริยันเล็ก
กับเพชรชาติชายสามนะ

บวกกันนะครับสามพฤษภาที่ราชดำเนิน

วันเสาร์หน้าก็มีน้องโรดเนี่ยนะชกเป็นคู่นำ

สายันยิม ในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์แล้วก็มีเหนือ

เจอกับทางด้านเพชรพิฆาตกกันบุตร
แล้วมีสกัดเพชรเกียรติวิสูตร
กับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์

นี่คือมวยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า

เพชรพิฆาตกกันบุตรก็คือเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีเดิมนะครับ
ปลายยกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากชูมือคงจะต้องล่ำลากันเลยนะครับ
พี่ปะชันชัยโชติภูมิเจริญการผมอธิวัฒน์ด้วยประเสริฐศุกร์
ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้รวมไปถึงเอกชุมพรพร้อมทีมถ่ายทอดสดจากไทยรัฐนะครับ
ลาไปเลยนะครับหลังจากที่มีการชูมือ

และเสาร์หน้าก็นัดอำลานัดสุดท้ายใช่

น้องโรสกับบังร้อนนะครับ อ่าคู่
ผู้ชนะไม่น่ามีปัญหานะ ฝ่ายแดงฝ่ายแดงนะ อืม
โคล่าสิทธิ์ชันสิงห์ชนะคะแนนดอนตะโกวอมวยไทยศึกษาจอมบึงครับ
เวลาหมดหมดเวลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ